ดื่มเหล้าบ้านเพื่อนแล้วคงงอนอะไรกัน

คะ

อุ้ยพี่อย่ามาใกล้หนู เอ้ยพี่ขับตามหนูมาทำไม
เดินมา มืดนะ กลับไปเลยค่ะ ไม่
เป็นไรค่ะ แล้วแต่กลัวอะไร
เถอะค่ะ กลัวอะไรบ้างพี่อย่ามาใกล้หนูหนู
อย่ามาใกล้หนูหนูขอร้อง

ช่วยด้วยพี่คะ เป็นอะไร
ช่วยหน่อย พี่คะ พี่คะช่วยหนูหน่อย
มีคนขับรถตามหนูค่ะ พี่ค่ะ หนูขอร้องอย่ามาใกล้หนูได้ไหม
พี่คะอย่ามาใกล้หนู หยุด

แล้ว

คือยังไงแล้วจบยังไงอะตกลงมีคนช่วยไหมเนี่ย อ๋อ

ไม่แต่ว่าที่เขาถามว่ากลัวอะไรบ้างหรือเปล่า

ใช่ ผมมาเป็นผู้ชายผมดูคลิปนี้ผมเนี่ยโอ้โห ยังกลัวเลย
ปกติเวลาขับรถไปเห็นผู้หญิงสวยเดินอยู่
เรามีน้ำใจจะ เปิดกระจกบอก พี่ไปส่ง บ้านไหมน้องอย่างนี้ไหมคะ? ไม่ เป็นไรค่ะพี่ไม่ต้องมาใกล้หนู

แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะสงสารน้องผู้หญิงคนนี้แล้ว
เกินคลิปเหตุการณ์เหมือนจะยาวแต่ว่าเสี้ยววินาทีนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้ต้องเผชิญกับผู้ชายใครก็ไม่รู้

หมู่บ้านเกรดแก้วตะบนวารินชำราบ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี
จู่นี่ฮะใครก็ไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ร้องเรียกพลเมืองดีให้ช่วยเหลือเธอ
พอดีนะมีคนขับรถผ่านมาพอดีฮะ

เราไปคุยกับนางสาวบีอายุยี่สิบเอ็ดปี

คืนเกิดเหตุนะครับเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
ขับรถมามารับเธอไปดื่มสังสรรค์ที่ บ้าน นะฮะ ปั๊ม น้ำมันแล้ว

ดื่มไปก็มีปากเสียงกันนะครับ
ปรากฏว่าเธอน้อยใจเดินกลับบ้าน

มีผู้ชายคนเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา
มาอย่างเชิงประมาณให้พี่ไปส่งไหม

ก็หมดโอ้โหจะติดต่อใครล่ะทีนี้
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มารอบเดียววนมารอบสอง
ไอ้รอบสองมีรถเก๋งผ่านมาครับเธอก็เลย
ไหวพลิบยังดีนะครับแต่รถคันนั้นก็ผ่านไป
ผ่านไปคราวนี้มันวนมารอบที่สามอะสิ
คราวนี้ทางเปลี่ยวแล้วไฟไม่มีแล้ว

เธอกลัวตัวสั่นวิ่งไปขอความช่วยเหลือ

ที่เขาถามว่าหนีอะไรมานั่นน่ะนะฮะ

แล้วรถเก๋งคันสีดำก็วนกลับมาพาเธอไปส่งบ้าน

รู้จักกับพ่อเธอด้วยเลยรอดมาได้

ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็ไม่ตอบรับ

เธอก็เลยขอเตือนภัยเลยนะผู้หญิงนะ
อย่าเดินในที่เปลี่ยวคนเดียว
อย่าไปประชดใครตอนดึกดื่นแบบนี้

เธอบอกว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้อีกครับ

เขามีความพยายามสูงค่ะ
เพื่อที่จะไปส่งหนูให้ได้
แล้วพอทีนี้คุยไปคุยมา
เขาก็ก้าวขาออกจากรถดับรถแล้ว
ก้าวขาออกจากรถหนูอะเตรียมตัวแล้วหนูรู้แล้ว

หนูถอยหลังประมาณสามก้าว
เขาก็เดินเดินปุ้งหน้ามาหาหนูอะค่ะ
ใช่ แล้วหนูก็เลยบอกพี่ตามหนูมาทำไม
หนูกลัวตอนนั้นคือหนูต้องวิ่งแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นก็คือตัดสินใจวิ่งแล้วเขาก็วิ่งตามหนูอะ
ก็อยากจะเตือนผู้หญิงหลายๆคน
ที่แต่งตัวโป๊หรือน้อยใจหรืออะไรก็แล้ว
แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องเดินออกมาตอนกลางคืนนะคะ
มันอันตรายมากอันตรายจริงค่ะ
มีอยู่คำพูดหนึ่งที่เธอพูด
ที่เตือนแต่งตัวโป๊คือเธอก็ยอมรับว่า
ตอนนั้นเธอใส่ชุดประมาณเกาะอก
ค่ะ ใช่ใส่ชุดเกาะอกอ่า
ก็อาจจะนะไปสะดุดตาของผู้ชายเข้าแหละ
แต่เธอบอกว่าก็ไม่มีใครที่จะมีสิทธิจะมาคุกคามผู้หญิงแบบนี้นะฮะ
เธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สพวารินชำราบครับ
คือพูดถูกนะคะคือผู้ชายอะคุณไม่มีสิทธิ์ไปคุกคาม
ว่าผู้หญิงเขาจะแต่งตัวเซ็กซี่หรือแต่งตัวโป๊
แต่ผู้หญิงเราเองก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงด้วย
ต่างฝ่ายต่างช่วยกันระวังนะคะก็อย่างที่เธอออกมาเตือนนั่นแหละ ครับ